ไปดูสาวโคราชเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ
แล้วก็ใช้ ชีวิตที่ต่อสู้ในการประกอบอาชีพ
ดังนั้นเขาก็เลยเพาะเห็ดถังเช่าให้คุณพ่อกินบรรเทาอาการป่วย
ถั่งเช่านี้ได้ชื่อได้ยินชื่อมานานแล้วเขามีประโยชน์มาก
โดยเฉพาะคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ใช่ฮะเห็ดถังเช่าบรรจุขวดโหลกว่า สี่พัน ขวดนะครับ
ถูกนำไปเพราะในห้องเย็นควบคุมอุณหภูมิแบบนี้นะครับ
ความกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตรโอ้ห้องควบคุมเขาดูสะอาดสะอ้านนะนะครับ
ถือว่าเป็นธุรกิจในครัวเรือนของนางสาวกันทิพย์โรธกนกนะครับ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวเมืองนครราชศรีมา
โดยคุณพี่กันทิพย์บอกว่าแต่ละขวดใส่ส่วนผสม ห้า อย่าง
ได้แก่เชื้อเห็ดถังเช่า เป็นถังเช่าจักรพรรดิด้วยนะนะครับ
ใส่ข้าวสังหยดหนอนไหมน้ำมันฝรั่ง
แล้วก็น้ำข้าวโพดควบคุมในห้องเย็นอุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียส
ช่วงที่เชื้อเห็ดยังไม่โตต้องปิดผ้าคลุมไว้ก่อน
แต่หลังจาก สาม สัปดาห์นะครับเชื้อเห็ดก็เริ่มโต
จะเปิดผ้าคลุมออกให้เชื้อได้รับแสงแดดแล้วก็ดูแลอย่างดี
จนกระทั่งครบสามเดือนเห็ดทางเช่าจึงจะโตเต็มที่
แล้วก็มีดอกสีทองสวยงามนะครับพร้อมเก็บมาอบแห้งได้ทันทีอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
โดยคุณพี่กันทิพย์บอกว่าธุรกิจนี้เกิดจากคุณพ่อ
เคยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของธาตุเลือด
พยายามศึกษาสิ่งที่จะมาช่วยเสริมสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้น
เพราะว่าเห็ดถังเช่าเป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศ
จากนั้นได้สั่งซื้อเห็ดถังเช่าชนิดแคปซูล
มาจากต่างประเทศให้คุณพ่อรับประทานนะครับ
ก็ปรากฏว่าไม่กี่เดือนผลการตรวจค่าเลือดค่าธาตุเลือดดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าผลิตภัณฑ์เห็ดถังเช่าเราก็รู้กันอยู่
เวลาไปต่างประเทศถ้าโดยเฉพาะไปจีน
เขาพาไปร้านยาร้านสมุนไพรแบบนี้
โอ้โหบางทีเราก็ซื้อไม่ลงนะราคาค่อนข้างสูงนะครับ

ซื้อมาจากต่างชาติในราคาค่อนข้างสูง
ตัดสินใจศึกษาการเพาะเห็ดถังเช่าอย่างจริงจัง
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาเริ่มนำความรู้
เพาะในห้องเย็นห้องปลอดเชื้อได้มาตรฐาน
จนสามารถเพาะเห็ดถังเช่าคุณภาพดีขาย

จากสำนักงานมาตรฐานสินค้าการเกษตรและอาหารแห่งชาติ
มีทั้งแบบชนิดแคปซูลแล้วก็ชนิดอบแห้ง

ไม่ต้องไปซื้อในประเทศจีนนะคะ

ราคาแพงราคาสูงเขาก็เป็นเห็ดคุณภาพนี่ของเราก็คุณภาพนะ
แล้วก็มาตรฐานเป็นไปแบบสากลเลย
ลูกในห้องปลอดเชื้อด้วย ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะใช่ครับ